เดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวาน
เป็นฟาสเมืองคอนที่นครศรีธรรมราชคือมีรถกระบะคันหนึ่ง
ขับแบบซิ่งมาเลยนะคะแข่งกับรถบิ๊กไบท์มา
แล้วปรากฏว่ามาเสียหลักริมถนนหน้าบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนั้นเขากำลังจัดงานศพกันอยู่อ่า
รถจอดเต็มเลยหน้าบ้านริมทางอะครับแล้วรถกระบะคันนี้เสียหลักพุ่งชนแบบตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้ม
เก้าคัน แล้วมีคันหนึ่งไฟลุกแบบนี้ โอ้โหนี่ค่ะ โอ้โห
ช่วงค่ำเมื่อวานริมถนนสายนครศรีธรรมราชสงขลาค่ะหน้าบ้านที่จัดงานศพในพื้นที่หมู่หกอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพักเลยนะคะสพชะเมา ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปดับเพลิงก็ไปกู้ภัยใต้เต็กตึงไปช่วยเหลือ
เพราะว่าต้องไปช่วยดับไฟด้วย รถเก่งที่ไฟไหม้เป็นเชฟโรเล็ตนะคะ
สีบรอนเงินทะเบียนกไก่นหนูหนึ่งห้าสองหนึ่งนครศรีธรรมราช
ก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่รถก็โอ้โหเสียหายค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทอดุลชูเสนสารวัตรสอบสวนสพชเมา
บอกว่าจากการตรวจสอบรถได้รับความเสียหายเก้าคันรวดค่ะ
รวมรถกระบะที่ก่อเหตุด้วยนะคะเป็นรถเก๋งสี่คันรถกระบะห้าคัน
สภาพรถก็คือถูกชนกระจัดกระจายอยู่บนถนนแล้วก็ตกลงไปข้างทางก็มี
ระยะทางประมาณร้อยเมตรได้ค่ะ มีรถที่ได้รับความเสียหายหนักหนัก
เนี่ยสามคันนะคะคือรถเก่งยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำเงิน
เพราะว่าถูกรถกระบะพุ่งชนเป็นคันแรก แล้วก็มีรถเชฟโรเลตสีบรอนเงิน
ถูกชนแล้วก็เกิดไฟไหม้อันนี้เสียหายหนักเหมือนกัน
ทะเบียนกไก่มมสองหนึ่งแปดหกทะเบียนสงขลาค่ะ
สามคันนี้เสียหายหนักนะคะมีคนเจ็บสาหัสสามรายถูกส่งไปรักษา
ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชล่าสุดวันนี้
ตำรวจได้รับประสานจากทางโรงพยาบาลแจ้งว่าผู้บาดเจ็บหนึ่งในสามราย
เสียชีวิตแล้วด้วยคุณผู้ชม อืม นางสาวสิริรัตน์แรกจำนงอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นชาวบ้านอำเภอลานสกานั่งมากับรถเก๋งสีน้ำเงินที่ถูกชนคันแรกอะค่ะ
ส่วนอีกสองรายคือนางสาวกนกรัฐแรกจำนงอายุสี่สิบเก้าปีอาการสาหัสนะคะ
นายดำรักจงเมษอายุยี่สิบห้าปีตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
กลับบ้านได้แล้ว ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุ
ยังไงรู้ไหมคะครับฉวยโอกาสช่วงชุลมุน
หนีไปชนเขาเก้าคันรั่วจนไฟไหม้ไปคันนึง
หนีไปค่ะ โอ้นี่เขาทั้งสาหัสทั้งเสียชีวิตนี่แสดงว่าตัวเองแทบไม่เป็นอะไรเลย
อืมดูสิ แนวทางการสอบสวนเป็นแบบนี้นะคะ ยังหนีไปได้อีกเนี่ย
ก่อนเกิดเหตุค่ะรถกระบะสีดำที่เป็นคันต้นเหตุ
ซิ่งมาเลยค่ะแข่งมากับบิ๊กไบท์ขับตามหลังบิ๊กไบท์มาในเลนขวา
ครับพอใกล้ถึงจุดเกิดเหตุบิ๊กไบท์เขาชะลอความเร็วอืม
แต่กระบะสีดำเบี่ยงออกมาทางเลนซ้ายจะแซงขึ้นไป
เป็นจังหวะที่มีรถเก๋งคันสีน้ำเงินเขาขับช้าเพื่อจะจอดรถริมทางพอดี
เพราะว่าหน้าบ้านหลังข้างหน้าเนี่ยเขาจัดงานศพแล้วรถก็จอดเรียงกันใช่ไหมคะ
ครับรถเก๋งสีน้ำเงินกำลังชะลอเพื่อจะจอดกระบะสีดำแซงซ้ายมาก็เลย
พุ่งชนแบบเต็มเต็มเลยอะ ชนสีน้ำเงินคันนี้คันแรกเลยนะคะอืม
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ ก็เห็นภาพ
รถกระบะที่ขับมาเร็วเลยนะคะนี่ค่ะ พุ่งชนท้ายรถเก๋งสีน้ำเงิน
เต็มเลยค่ะแล้วก็ไปพุ่งชนเชฟโรเล็ต
รถเนี่ยหมุนไปชนกับรถข้างทางเต็มเลยนะคะ
เก้าคันรวดอย่างที่บอกแล้วก็คันนี้ ไฟไหม้ กระบะสีดำที่ก่อเหตุก็
หนีไปอย่างที่บอกทั้งหมดเสียหายไปเก้าคันค่ะ

สารไปที่กรมขนส่งเพื่อตรวจสอบทะเบียนรถ
กระบะสีดำเพื่อตามตัวคนขับรถคันก่อเหตุ

ใครค่ะ นายสารวุฒิสุวรรณอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดสงขลานะคะ
ก็จะตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วนี้
เพราะว่ารู้ชื่อรู้ที่อยู่แล้วไม่น่าจะนาน
โอ้โหนะแม่เหตุการณ์แบบนี้นะ
ใช่ สูญเสียเยอะทีเดียวนะครับอ่าทุกผู้ชมครับ